แองจี้คะวันนี้กางร่มเลยเหรอคะแองจี้

บอกว่าฝนไม่เห็นจะตกเลย น้ โอ้โห องบอกพี่แล้วว่ากรมอุตุ
เขาประกาศออกมาแล้วว่าฝนจะตก ยี่สิบถึงยี่สิบ
เมื่อวานนี้พอก้าวขาเสร็จจากเนี่ย

ฝนสู้ลงมาตั้งแต่ทุ่มนึงอะ

เมื่อวานนี้ทีมงานพี่แต่ละคนนี้คือ

สะบักสะบอมน่าจะแทบจะต้องนอนสตูกันเลยล่ะ

บอกคืนนี้จะหนักกว่า วันนี้เนี่ยฝนก็จะเยอะอีก

ตกต่อเนื่องเรียกว่าตลอดทั้งคืนเลยทีเดียว
เรียกว่าการจราจรหลายสายนี่คือติดขัดเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่ารถหลายคันก็เสียในถนนเส้นทาง

โดยเฉพาะเลยเนี่ยคือเทพารักษ์ศรีนคริน
ศรีนครินเนี่ยต้องบอกว่าฝั่งขาออกเนี่ยคือมันเตี้ย
มันท่วมทุกครั้งที่แบบว่าฝนตกอยู่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นแยกทางเทพลักษณ์แยกศรีเทพา
ส่วนตามตรอกซอกซอยก็ยังมีน้ำท่วมขังเล็กน้อยค่ะ

แบริ่งลาซานเนี่ยค่ะก็ยังมีน้ำท่วมสูงเสมอฟุตบาทเป็นบางช่วง
โดยเจ้าหน้าที่เทศบาลท้องที่ก็มีการระดมกำลังนะคะ
เครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่ผิวจรจร
ในบริเวณปากซอยแบริ่งสี่สิบเอ็ดนะคะ
ก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับรถยนต์ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
สำหรับการจราจรแขวงทางสมุทรปราการประชาชน
ต้องบอกเลยว่า ศรีนครินขาออก
ทางที่จะข้ามสะพานแยกบางนาตราดเนี่ยค่ะ

คือจะมีเส้นทางของสุขุมวิทย์ช่วงแยกปู่เจ้า

แล้วก็แยกศรีเทพาลาซาน
สองฝากฝั่งทั้งสุขุมวิทย์ทั้งศรีนครินเลย

พี่มดเมื่อวานหนูออกจากนี่เที่ยงคืนใช่ไหมคะ
ขับรถแล้วฝนตกหนักมากขับไปถึงบ้านตอนแรกจะเข้าปากซอยบ้านก็เป็นแบบ
เนี่ยบ้านหนูตอนเที่ยงคืนสี่สิบหกหนูถึงบ้าน
หนูเข้าบ้านไม่ได้นี่หนูยืนอยู่โซฟาหน้าบ้านอะ

มันท่วมแบบคือถ้าลงไปก็คือมีเข่าอะค่ะ

ทั้งหลังตึกหน้าตึกแบบหลบไปทุกที่

รถน่ะมันขยับไม่ได้ทุกคนจอดหมดไง
ค่ะบางคนก็รอว่าน้ำให้ให้น้ำมันแบบว่าเบาลงไปหน่อย

มันเข้าท่อไงน้องด้วยความที่มันสูงเข้าท่อ

แล้วก็แบบรถเสียกันเยอะแล้วก็โอ้โหเมื่อวานนี้ต้องยอมรับ

เห็นมายารถกันตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งแบบรอพอเรียกตามตึกเลย
เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาแล้วอย่างพระขนงเองอย่างนี้ค่ะ
ก็หนักหน่วงเหมือนกันสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยปรีดีพนมยง
แล้วก็บริเวณเอกมัยซอยสิบแยกหกแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนาเนี่ย
ก็มีน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ระดับพื้นถนนอยู่สูงกว่าบ้านนะคะ
รถยังสัญจรไปมาได้อย่างทุลักทุเล
โดยชาวบ้านเขาบอกว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อวานตอนหนึ่งทุ่ม

พอถึงช่วงสามทุ่มเนี่ยค่ะสามทุ่มครึ่งน้ำก็เริ่มท่วมแล้ว
อยู่มาสิบสามปีเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยหนักที่สุด

กังวลว่าฝนจะตกลงมาหนักกว่าเมื่อคืน
อยากจะให้กรุงเทพมหานครระบายน้ำได้มากกว่านี้
ทีนี้อันนี้คือในส่วนของกรุงเทพสมุทรประการ

ต่างจังหวัดก็ใช่ย่อยนะคะจริง

ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
ก็มีการออกประกาศให้อาสาสมัครเครือข่าย
ระวังเรื่องของดินถล่ม
น้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่
มีพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
ตากเชียงใหม่เชียงรายลำปางน่านพยาวแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัย
พิศนุโรคเพชรชบูรณ์เลยชัยภูมิกาญจนบุรี
นครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรระนองแล้วก็พังงา
ในเฉพาะบริเวณพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
บ่อเกลือปัวทุ่งช้างสองแควจังหวัดน่านอำเภอวังเหนือง
ลำปางนะคะอำเภอลองเด่นชัยวังชิ้นจังหวัดแพร่อำเภอเนิน
มะปรางชาตรการนครไทยวังทองจังหวัดพิศนุโลกอำเภอเมือง
ลมเก่าลมศักดิ์หนองไผ่เพชรชบูรณ์ อำเภอเนินมะปราง
เมื่อกี้ไปแล้วนะคะอำเภอเขาคิชกูธขลุงอันนี้ของ
จันทบุรีแล้วก็เกาะช้างบ่อไร่เขาสมิงจังหวัดตราดอันนี้
บอกเลยว่ามันมีฝนตกหนักต่อเนื่องวัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่า
หนึ่งร้อยมิลลิเมตรก็ต้องเตือนภัยกันเลยเพราะว่าเขากลัวเรื่องของ
ดินถล่มอย่างระยองเองเนี่ยก็มีดินถล่มตราดเองนี่ก็เหมือนกัน
มีบอกว่า ฝนแรงก็ตอนนี้กังวลเรื่องน้ำป่า
ในหลายจังหวัดนะคะเพราะว่าทางภาคเหนือเองอีสานเอง
ก็ ฝนตกค่อนข้างมากทีเดียวตอนนี้ อืม ล่าสุดแต่ละพื้นที่ตกหน่อย
แต่ละที่เป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้กรุงเทพยังไม่ค่อยตกไง
เดี๋ยวพี่ว่าสักทุ่มหนึ่งมันมาตามนัดจริง
หลังจากจบรายการทุ่มหนึ่งมันตรงเวลาเหลือเกิน
แต่จริงตอนนี้คือน้ำลดลงไปเยอะแต่ยังท่วมอยู่เลย
มิ้นออกจากบ้านมาตอนสี่โมงครึ่งอะค่ะ
ก็คือยังท่วมอยู่ อืม ยังท่วมอยู่คือลดลงไปบ้าง แต่ยังยังคือแบบไม่ได้เยอะเลย
ถ้าตกมาซ้ำอีกอะนี่นี่คือนี่คือเนี่ยสี่โมง
เนี่ยสภาพบ้านนี่คือเปิดประตูบ้านเขาแล้ว
รถต้องจอดข้างนอกเพราะถนนสูงกว่า
อันนี้จริงหลายคนก็เลือกที่จะอยู่บ้านเลยทำงานที่บ้าน
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ออกไปก็คือจะค่อนข้างติดขาด
อันนี้ตอนสามโมงสี่สิบคือกำลังจะขับรถเข้าบ้าน
คือถนนก็ยังปริ่มตรงนี้เส้นบางนาตราดนะคะ

คือซอยบ้านมิ้นอาจจะเห็นเลยว่ามันต่ำลงไปมาก
แล้วก็ท่วมมาน่าเกือบครึ่ง
คือในหลายจุดค่อนข้างท่วมเยอะ
รามคำแหงเองก็หนักหน่วงเหมือนกัน
นะลาดพร้าวรัชดาบางส่วนที่เวลาฝนตกอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็คือเบาลงหน่อยก็คือมีการระบายไปได้
บางพื้นที่ก็ไม่ค่อยได้ท่วมขังแล้วแต่ก็ยังบางพื้นที่ที่ยังมีน้ำขังอยู่บ้าง
ตอนนี้กลัวอย่างเดียวคือฝนตกวันนี้ซ้ำคืนนี้รถเสียอย่างนี้
รามคำแหงนี่คือหนักหน่วงมากเมื่อคืนขนาดมหาวิทยาลัยรามคำแหงเองก็งดการเรียนการสอน
ในส่วนของบางนาเองแล้วก็ในส่วนของรามคำแหงเองด้วยนะคะ
เพราะว่าน้ำท่วมเข้าไปในมหาวิทยาลัยเลยก็ต้องปิดการเรียนวันนี้

ตอนนี้ก็ด้วยความที่เขากำลังจะทำรถไฟด้วยรถไฟฟ้าด้วยอะไรอย่างนี้
มันมีการก่อสร้างตรงนั้นเนอะในหลายบริเวณ

เพราะว่าส่วนใหญ่มันไปท่วมเส้นที่มันเชื่อมต่อระหว่างบางกะปิ

สร้างรถไอ้นั่นจะอยู่ไงรถไฟใต้ดินไง
เชื่อมมาทางรามคำแหงมันก็เลยทำให้รถติดสะสมที่ราชพร้าวค่อนข้างเยอะ
เมื่อวานนี้โอ้โหอโศกนี่คือประหนึ่งแม่น้ำเลยอะ

ก็ด้วยใช่ป่ะคะเอกมัยทองหล่ออโศก

ไปตามทำไมล่ะผู้ว่าเพิ่งมาปีเดือนกว่า
เราก็เห็นคนตามหาทั้งในโซ แต่เมื่อวานเมื่อวานผู้ ต่อให้อีกร้อยชั้น
ชาติให้อีกร้อยชัดชาติก็ช่วยไม่ได้เหรอมั้งนะ

พี่มดพูดแบบนี้ต้องไปคุยกับพี่ศรีเลยนะ

ทองหล่อน้ำท่วมหนักในรอบสิบปี
แต่คงไม่มีใครถูกตำหนิ
เพราะมีผู้ว่าเก่งโคตรโคตรนี่พี่ศรีว่าอย่างนี้ ก็บ้านคุณชัชชาติก็อยู่แถวนั้นน่ะ
พี่ศรีนักร้องออกมา พี่ศรีบอกว่า ใช่หยุดวิ่ง หยุดวิ่งก่อนใช่ไหม
นั่งวินหยุดสร้างภาพสักพักหนึ่งก่อนได้ไหม
แล้วหันมาเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหา
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังสักที
ก็นั่นแหละ ก็แก้อยู่พี่ศรี พี่ศรีว่าอย่างงี้
เขาก็ไปดูว่าไอ้โปรเจกต์ไหนที่เขายังทำไม่เสร็จอยู่

เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเถอะครับ
พี่ศรีว่าอย่างนี้คือเมื่อวานจริงคุณชัชชาติก็ลงพื้นที่ใช่ไหมคะ
พอฝนตกเนี่ยคุณชาติชาติเขาลงพื้นที่ไปที่

ห้วยขวางรัชดาอโศกแล้วก็สุขุมวิทย์
สำรวจความเดือดร้อนของประชาชน

ใกล้กับจุดสวนควบคุมระบบน้ำท่วม

เขาก็เลยทยอยไปในจุดที่ใกล้สุด

ดินแดงห้วยขวางรัชดาอโศกสุขุมวิทย์
ก็หนักหนักมากเหมือนกัน
แล้วก็ลงพื้นที่ไปที่สุขุมวิทสามสิบเก้าค่ะ
ตรงนั้นได้รับรายงานมาว่ามีน้ำท่วมสูง

ก็เห็นประชาชนเนี่ยเดินลุยน้ำเดินเท้ากันเนี่ยค่ะก็คือไปอย่างยากลำบาก

ธรรมชาติ ไม่แต่คือต้องบอกแบบนี้ค่ะ พายุอะ
คือจริงไอ้ปัญหาน้ำท่วมนี้ไม่ใช่ปัญหาใหม่เนาะ อืม
ตั้งแต่ผู้ว่าคนก่อนผู้ว่าอัศวินก็ท่วมรอระบายใช่ไหมคะ
สมัยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ทีนี้ประเด็นคือพอตอนนี้สภาพอากาศมันแย่ลงเรื่อย
ฝนมันตกหนักขึ้นสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น
มันก็เลยรู้สึกว่าแล้วจะทำยังไงให้ตรงนี้มันหายไป
แต่วันนี้คือถ้าสมมุติจริงแล้วมันก็ทำให้ประชาชนได้ตรวจสอบนะ
อืม ว่าไอ้โปรเจกต์ทั้งหลายเมกะโปรเจกต์ไอ้การระบายน้ำทั้งหลายอะ เออ
มันใช้งานได้จริงป่ะ วันนี้ตั้งแต่เด็กจนโต เริ่มหรือยัง
ถามว่าเราได้ยินคำว่าอุโมงยักษ์แต่อายุเท่าไหร่ อุโมงยักษ์อีกแล้วแม่
อุโมงค์ยักษ์จะไม่ตายไปจากเราใช่ไหม ฉันจะไม่ยอมตายถ้าอุโมงค์ยักษ์มันระบายไม่ได้
อะโดมโดมได้ยินอุโมงยักษ์แต่อายุเท่าไหร่ลูก เออ
แล้วมันระบายได้ไหมล่ะถ้าเมื่อวานนี้โอ้โหมันครึ่งรถอย่างนั้นน่ะ
แต่เขาบอกว่า แต่ก็ไม่พูดอย่างนี้ทำไงให้คนเก่ามาแก้ไขหรือก็ไม่ได้

เพราะวันนี้เช็คไปใช่ไหมกี่โครงการที่มันยังไม่เสร็จ
ใช่ใช่ค่ะแต่เขาบอกว่าเรื่องของพวกขยะอุดตันท่ออะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือมนุษย์เราด้วย
ทุกคนไม่ต้องไปบ่น จริง มีเตียงเนาะโซฟา
ยังไงก่อน เมื่อวานเนี้ยฉันออกมาตรงอโศกเพื่อที่จะขึ้นไปทางออกทางเพชรบุรี
ขยะลอยน้ำ ขยะแบบ จนขนาดไอ้ไปขนาดไปไม่ค่อยมีความคิดอะ ใช่ใช่
สมองไม่ค่อยมีความคิดเท่าไหร่ นี่ไงไปโทษขยะมันลอยน้ำอะ ไปบอกว่า อืม
มันลอยแบบเต็มไปหมดเลยนะแล้วมันแบบหนูเหนืออะไรวิ่งแบบหนีตายกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็บอกว่าก็นี่ไงก็เลยต้องรอท่านไปช่วยไงรอท่านชัดชาติไง
คือจริงน้ำท่วมน้ำท่วมเข้าใจส่วนหนึ่งนะเพราะว่าบางทีฝนมันตกมาก
แต่ว่ามันลงเร็วไหมนี่แหละไอ้สำคัญที่มันจะลงเร็วไหมเนี่ยเออ
ใช่การระบาย ก็เยอะ การระบายน้ำนี่แหละอืม
ทำให้รู้ว่าเมื่อวานนี้เป็นแม่น้ำเลยนะเป็นแอ่งเลยนะ ไม่แล้วคืออย่างอย่างที่
จริงอย่างที่พี่ศรีพูดก็จริงมิ้นไม่เคยเห็นทองหล่อท่วมขนาดนี้มาก่อน
เอกมัยทองหล่อมันยังไม่เคยเห็นมันท่วมขนาดนั้น พี่เข้าใจว่าไงรู้ป่ะ
เพราะทุกวันนี้การก่อสร้างทุกคนถมให้มันสูง ค่ะใช่
ถมให้มันสูงสูงกว่าพื้นผิวแบบทุกอย่างการจราจร
ถมให้มันสูงตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแอ่งน้ำ อืมอืม
จริงค่ะนึกออกป่ะมันเป็นแอ่งน้ำแล้วในที่สุดแล้วคือ
วันนี้เราต้องไปการควบคุมอะควบคุมยังไงจิตใต้สำนึกคนที่สร้างคอนโดคนที่ไปถมมันสูงคุณต้องม
คือปฏิเสธไม่ได้ว่าท่วมอีกแน่นอนเพราะมันระบายไม่ทันจริงจริง
แล้วก็เมื่อวานเขาบอกเขาเจอขยะอุดท่อเยอะมากแต่วันนี้ก็ดีขึ้นมาก
ทางกรุงเทพเองก็ต้องขอบคุณพี่คนงานกวาดขยะเทศกิจ
แล้วก็ทุกเขตที่ลงมือทำงานหนักอะไรใดๆด้วยก็คิดว่าน่าจะระบายลงได้เร็วขึ้น
แล้วก็หนังกลางแปลงกรุงเทพกลางแปลงยังมีอยู่นะคะเผื่อว่าถ้าใครยังยังไหวอะ

ขอรบทรงชาติกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อ
ใครอยู่แถวไหนส่งมาบอกกันบ้างนะคะ
งจี้หล่อนอ่านคอมเมนต์ว่าไงบ้าง อ่านให้ฉันฟัง แม่ไม่เอา

คอมเมนต์มันมากคุณแม่ แบ่ง ว่า

ก็บอกว่าตอนผู้ว่าคนเก่าไม่เห็นพูดแบบนี้นะคุณมดดำ
ไม่ใช่ก็พูดอย่างนี้หรือเปล่าว่าทุกอย่างมันการก่อสร้าง
ย้อนดูก็คือทุกอย่างวันนี้การก่อสร้างควบคุมให้ดีไหม
เพราะทุกวันมันก็ต้องเห็นใจคนจนถูกต้องไหมล่ะ
คนที่หาเช้ากินข้ามที่เขาต้องมา คือเขา
คือวันนี้ทุกคนก็เวลาจะถมบ้านก็ถมบ้านให้มันสูง
แต่เราลืมคิดไปว่าเฮ้ยมันยังมีคนที่เขาไม่มีเงินที่จะถมอีกเยอะนะอะไรอย่างนี้
เมื่อถมบ้านสูงอะคอนโดทุกวันนี้
โศกสุขุมวิทย์มันกลายเป็นที่ดินทองคำไปหมดแล้วถูกต้องไหมล่ะ
มันก็เป็นแอ่งสิ มันเป็นแอ่งกระทะเลยมันก็ท่วมอืม
แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอโศกก็ระบายเร็วแต่ท่วมสูงไหมสูง สูงท่วมจริง
คุณมดดำคะขอร้องทำหน้าที่สื่อมวลชนนิดนึงค่ะ สื่อมวลชนอะไรคะ
ไม่ต้องออกหน้ารับแทนขนาดนั้นก็ได้ คุณมดดำพูดดีมากให้คะแนนสามร้อยคะแนนค่ะ
มีให้คะแนน ถูกต้องค่ะเรื่องขยะค่ะ
ขยะ คือแบบบัฟคำต่อคำเลย อย่าไปโทษแบบว่าผู้ว่าอย่างเดียวสิ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าที่มาก่อนนี้โทษพวกเรากันเองขยะในบ้านเยอะขนาดไหน
แล้วทุกวันเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อคืนนี้ฝนมันตกเนี่ยต้องยอมรับทุกคนก็เอาขยะมาวางไว้หน้าบ้าน
ถูกต้องไหมแล้วมันก็ลอยเพราะเขารอตอนเช้ารถขยะมาเก็บ
แต่มันมีที่พอน้ำท่วมค่ะถังขยะถังขยะล้มเพราะถังขยะมันลอยแล้วก็ล้มแล้วขยะก็ไหลออกมาก็มี

ใช่เขาบอกว่าก็จะอวยอะค่ะ
ไม่ได้อวยจะไปอวยทำไม
แม้น้ำท่วมจะถึงหลังคาก็จะอวย

ดาวเทียมยังไม่รู้เลยพายุจะเข้ามาเมื่อไหร่ เขาบอกว่า

เพิ่งเข้ากลุ่มทักทายเพื่อนๆก่อนอย่างนี้น่ารัก ต้องช่วยกันนะคะ เรื่องขยะเป็นเป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะ แล้วก็การก่อสร้าง อะฉันยังเชื่อเรื่องการก่อสร้าง

ถูกต้องป่ะแล้วคิดดูว่ามันไปปิดทางเดินน้ำข้างใต้ดินน่ะ อืม เนาะ มาละทีมน้องมดดำก็มาละ ค่ะ เอาเอา เอาไป ดูเรื่องต่อไปดีกว่า ไปให้ คุณผู้ชมส่งข้อความกันมา เดี๋ยวเรา อ่านค่ะอะ โอ้คน คนชอบนะคะ ส่งเข้ามาอีกเยอะๆ นะคะ ขอให้เน้นที่คุณแม่มดดำเพราะคุณแม่ มดดำเป็นเป็นเป็นตัวแทนของประชาชนตอนนี้โอ้ยตัวแทนผีบ้าเลยล่ะอีบ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาทัวร์ลงลง นะเองจี้ เดี๋ยวเทรนขึ้น
ดค่ะ เดี๋ยวเทรนด์ทวิตขึ้นอีก เดี๋ยวขึ้นอีกนะ
พอแล้วนะ หมอช้างยังบอกโอ้ทำไม นี่ค่ะล่าสุดอยากดูเสื้อใน
คุณมดดำ เซ็กซี่ไง เสื้อเตรียม
ไงพอน้ำท่วมก็จะถอดเลย อืม ไม่กางเกงอะต้อง
ไม่ได้นะ เพราะว่าเดินเข้าสตูดิโอเมื่อวานฉันต้องอย่างเงี้ย วันนี้หนูใส่ ถกขากางเกงขึ้น รอให้ท่านทำงานให้นานกว่านี้อีกหน่อยค่อยมาวิจารณ์ได้ไหมคะ เออ ก็เขาเพิ่งทำงานมา
กี่เดือนสองเดือนได้ยัง เดือนนิด ใช่ไหมรู้สึกอืม เดือนนิดนี้ เนาะ คอมเมนต์ ใครเป็นโควิดแล้วอวัย
วะเพศสั้นลงบ้างฮะ
บอกมันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วจริงเนาะ
คือวันนี้นายแพทย์นันทวัฒน์ครับสิริธานัน
ศัลยแพทย์ทางเดินปัสสาวะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนิ้วในทางเดินปัสสาวะเนี่ย
แล้วก็สุขภาพเพศชายที่โรงพยาบาลนพรัชราชธานี
ว่าต่างประเทศที่อเมริกาที่อังกฤษเนี่ย

ว่าคนที่ติดโควิดแล้วเนี่ยอวัยวะเพศจะสั้นลง
ซึ่งมันเป็นปัญหาของผู้ชายเขาเหมือนกันเนาะ
เขาบอกอ้าวเมื่อมันมาถึงประเทศไทยล่ะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ยอวัยวะเพศสั้นลง

เขาบอกเป็นไปได้นะว่ามันอาจจะหลั่งสารบางอย่าง
จนส่งผลกระทบถึงเซลล์บุผนังเส้นเลือด

ทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงอวัยวะต่างได้ไม่ค่อยดี

โดยทฤษฎีเราพูดถึงเรื่องทฤษฎีกันดีกว่า

โรคจากโควิดเนี่ยอาจจะทำให้อวัยวะเพศอักเสบได้
ส่งผลให้เซลล์บุผนังเส้นเลือดมีอาการตีบตัน
แล้วก็ทำให้เกิดการแข็งตัวที่ลดลงฮะ

โอเคล่ะความต้องการทางเพศน้อยลงหรืออะไรอย่างนี้

แต่เคสผู้ป่วยในต่างประเทศแล้วก็คนไทยเนี่ย
เอาจริงมันมีจำนวนน้อย
น้อยจนกว่าที่แบบว่า จะต้องมาหาทางรักษา นะฮะ

ไม่สามารถหาหลักฐานยืนยันได้ว่า
โควิดเนี่ยทำให้อวัยวะเพศเนี่ยสั้นลงหรือเปล่า
ค่ะ ด้วยความที่มันน้อยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ที่น้อยจนไม่สามารถวิจัยอะ
แล้วก็บอกว่าเพราะว่าอวัยวะเพศที่สั้นลงเนี่ย

หรือถ้าอวัยวะเพศสั้นลงจริงเนี่ย

ไอ้กรณีที่อวัยวะเพศสั้นลงเนี่ย

ให้ประชาชนเนี่ยมาตรวจ

ให้ชัดเจนว่าไอ้สาเหตุที่มันสั้นลงเนี่ย
มันเกิดจากอะไรกันแน่

เพราะตอนนี้คนติดโควิดกันเยอะเหลือเกินนะฮะ
แล้วก็อยากให้รอข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้
ส่วนผู้ป่วยที่รู้สึกว่าอวัยวะเพศสั้นลงจริงเนี่ย

ถึงว่าให้วัดก่อนที่จะเป็นโควิดเอาไว้เลย

แล้วหลังจากจบโควิดไปแล้ววัดอีกทีอย่างนี้เหรอพี่?

พี่โดมถามว่ายังไงอยู่เนี่ย

วันนี้มันเล็กลงไหมใส่แล้วหลวมไหมอย่างเงี้ยมันเล็ก

มันจะเล็กลง ขนาด ไซส์ เปลี่ยนเลยเหรอพี่ มันคือเล็ก ลง
มันเล็กลงในขนาดหรือเล็กลงที่ความยาว
ให้สาวเวอร์จิ้นอย่างหนูกับมิ้นฟัง

จริตอะไรคุณแม่หนูหนูอ่านคอมเมนต์นะหนูอ่านคอมเมนต์นะ
มาเลยนะมา ลองดูคุณผู้ชมเขียนอะไรกันมา เขาบอกว่าถ้ารู้สึกว่าเป็นปัญหาหรือกังวลเนี่ย
ก็ให้ไปหาหมอเฉพาะทางหรือแพทย์เฉพาะทาง

ที่หาสาเหตุชัดเจนจะได้ทำการรักษาถูกต้อง
ร้อยวันพันปีไม่มีนะวันนี้มีคนชมเลย
คุณมดดำอ่านข่าวเก่งมากดีมาก

วันนี้มีเต็มเลยคุณมดดำอ่านข่าวเก่งมากค่ะดีมาก

ดูสิก็ลองดูคุณผู้ชมก็ลองเช็คตัวเองดูว่า
จริงเราคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าอาการต่างมันเกิดขึ้นจริง
ถ้าไม่มั่นใจไปถามคุณหมอปรึกษาคุณหมอไปเลยนะ

อีกอันหนึ่งของรองโควิดที่หลายคนเห็น

ตอนนี้เป็นเมื่อกี้น้องสาวฉันเพิ่งคุย

พี่เป็นอยู่อาทิตย์เดียวสามอาทิตย์แรกเนี่ยโอ้โหนอนไม่หลับจริง

แต่ปรากฏว่า หลังจากอาทิตย์หนึ่งอะ เออพี่ดีขึ้น
มันจะเริ่มปรับสภาพแล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้น

โอ้โหอาทิตย์แต่ปรากฏว่าอย่างน้องสาวอะ

เมื่อเช้าเพิ่งคุยกันนอนไม่ได้เลย

อันนี้ในกลุ่มของผู้ใหญ่ที่เราคุยกันมา
ทีนี้ในเด็กก็มีหลายเคสเหมือนกัน
ที่เกิดกรณีที่เด็กเสียชีวิตจากการเป็นโควิด
ร่วมกับมีภาวะของมิตซี
มิดซีก็คือการอักเสบหลายอวัยวะพร้อมกันนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีเคสของเด็กผู้ชายคนนึง
ที่อายุหกปีแปดเดือนนะคะศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง

แล้วก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิด
อาการก็คือมีอาการไข้น้ำมูกถ่ายเหลวอ่อนเพลีย
รักษาที่สถานพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก่อน
ทีนี้เนี่ยค่ะก็มีการส่งตัวมารับการรักษาต่อ

แล้วก็มือเท้าเย็นอันนี้คุณผู้ชมต้องสังเกตนะ
ใครมีแบบว่าลูกเล็กแล้วติดโควิดนะคะ

ก็ให้การรักษาอย่างเต็มที่เลยค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าผู้ป่วยรายนี้
เขามีภาวะอักเสบในหลายอวัยวะหรือว่าภาวะมิซี
ทั้งที่หัวใจด้วยนะคะปอด
ก็ส่งผลทำให้อาการมันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต

เด็กเนี่ยเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ก็ทำให้มีโอกาสเสี่ยงเกิดภาวะมิสซี

เพราะว่าเป็นการอักเสบที่อวัยวะสำคัญ
อย่างเช่นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบปอดอักเสบ
เยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าช็อกได้นั่นเองนะคะ
ดังนั้นถ้าหากว่าบุตรหลานท่านไหนมีอาการผิดปกติ
อย่างเช่นเรื่องของการหายใจเร็วมีอาการเหนื่อย

ถ้าเรียกน้องแล้วน้องไม่รู้สึกตัวแบบนี้

อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติติดโควิดแล้วอาการต่าง
หลังจากที่เป็นโควิดแล้วมีอาการต่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้
ต้องรีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีอันนี้รอไม่ได้เลย

เขาบอกว่าป้องกันโดยการฉีดวัคซีน
หากเด็กได้รับการฉีดวัคซีนที่ครบถ้วน
ก็จะทำให้มีโอกาสติดเชื้อแล้วก็ป่วยน้อยลง
ก็อยากจะเชิญชวนให้บุตรหลานไปฉีดวัคซีน
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองเขาก็มีการจัดหาวัคซีน
ให้กับทุกกลุ่มวัยแล้วก็ทุกคน
รับการฉีดได้ที่สถานบริการทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนที่ร่วมให้บริการตลอดได้ทุกวันน่ะนะคะ อีกเรื่องนึงที่เมื่อวานเราบอกไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยทางเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาค่ะสรุปแล้วเขามีการตอบหรือยังว่าจะให้ เอายาทั้งโมนูพิราเวียเนี่ยสามารถไปขาย
หรือว่าไปแจกได้ที่คลินิกเอกชนสรุปออกมาแล้วก็คือได้แล้วนะคะ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยค่ะทางคลินิกเวชกรรมสามารถจัดหายาได้เองจากบริษัทเอกชน
ต้องเป็นสามบริษัทที่นำเข้าแล้วก็ขึ้นทะเบียนกับออยอย่างถูกต้องนะคะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือเราก็ต้องไปเช็คเอา
คือเราสามารถที่จะซื้อก็ได้
ถ้าเป็นแบบว่าในกลุ่มโรงพยาบาลเอกชนบางที่
ส่วนอีกบางที่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่ง
อันนั้นก็อาจจะได้ยาในกรณีที่เป็นฟรี
แต่ถ้าส่วนใหญ่หลายคนถ้าเกิดมีสตุ้งสตางค์บางคน

เป็นแบบนั้นมันไปอะนะคะนี่แหละ

จริงตอนนี้ก็ยังเป็นแบบต้องมีแพทย์อยู่

บางคนก็ใช้โมนูพิราเวียไม่ได้

ที่แบบฉีดเข้าทางเส้นเลือดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

ก็คือต่ำกว่าห้าขวบยังไม่ได้เลย
สือกันมาบางทีสองปีการเรียนออนไลน์กับการไปเรียนแบบเจอเพื่อนฝูงมัน
มันให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็บอกยืนยันว่าไม่มีการปิดเนี่ย

ยังไงก็ไม่มีการปิดอีกแล้วไม่มีการล็อกดาวน์

ทุกอย่าง เขาบอกว่าประเทศอื่นอะสิงคโปร์สิงคโปร์อะไรก็ติดหนักนะ แต่ ทุกอย่างมันจะต้อง เดินหน้าต่อ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นดูสิ อืม สิงคโปร์ก็ ติดเยอะเดินหน้าต่อ ไปเพราะว่าเศรษฐกิจด้วยหลายๆอย่าง ญี่ปุ่นติดมันมาเป็นแสนค่ะแต่ตัวเลขเขาอาจจะบอกแบบชัดเจนเลยไงคนตรวจเท่าไหร่ติดเท่าไหร่
ตอนนี้ใช้วิธีการกรุ๊ปรวมมาเป็นสัปดาห์กันไปเลยอย่างนี้ไง
แต่อย่างแบบว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขายังไม่เปิดเต็มเหนียวเนอะ
ก็ค่อยทยอยเปิดแต่เข้ายากอยู่
อย่าง เกาหลีเนี่ยถือว่า เปิดเต็มเหนียวใช่ไหม ต้องขอ วีซ่า
เราจะเห็นคนไปไหนซิงคโปร์เกาหลีจะไปกันเยอะ
แต่เกาหลีถ้าสมมุติจะเข้าตอนนี้เวลาไปถึงประเทศเกาหลีเอง
ที่ตอนเข้าประเทศเกาหลีแล้วก่อนจะเข้าเกาหลีเอง
ต้องลงทะเบียนด้วยเขาจะมีระบบให้ลงทะเบียน
บางคนบอกว่าลงทะเบียนยังไงก็ลงไม่ได้นะ

ก็ต้องเช็คดีก่อนการเดินทางตอนนี้

ส่วนวันนี้วันสำคัญทางการเมืองไหมคะ?

ไม่ไว้วางใจวันสุดท้าย
ในสภายิ่งกว่าละคร

ผมไม่ได้ปฏิวัตินั่นคนปฏิวัติอยู่ตรงนี้

นายกยิ้มแล้วแม่ทุกทีไม่ค่อยยิ้ม

คุณคงไม่มีเพื่อนดี
มีวลีเด็ดออกมา เมื่อวานเนี้ยถ้าใครดูอะสนุกมากนะ
ประมาณว่าปกติเราเคยเห็นพลเอกประวิทย์เขาตอบอะไรเยอะเหรอไม่
สอเดือนนครพนมบอกว่าหวังว่าท่านรองนายก

กันอะค่ะก็คือคุณวิศนุ
วิศนุเขาเคยออกมาพูดว่าเฮ้ยนายกอยู่ได้ไม่เกินแปดปี
วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ค่ะ สิงหา ใช่ เพราะฉะนั้นเหลืออีกสิบกว่าวันจะเข้าสู่ สิงหา
สิงหาคมปุ๊บคือนายก ครบวาระแปดปี ครบวาระ
แต่พรุ่งนี้ คิดว่ารอดอยู่แล้วล่ะ
พี่ว่าผ่าน จริงเหรอทำไมอะ อยากรู้ไงอยากรู้ อยากฟังเหตุผล

แต่งูเห่ามีเยอะขนาดนั้นเหรอพี่มด มัน ไม่เยอะ ไม่ใช่ เหรอ ก็ไม่เยอะนะแม่รวม กัน สามสิบไม่ถึงเอง
ลองบวกบวกดูสิ ก็สามสิบไม่เกิน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่างูเห่าอะใหม่ๆจะไม่มี
จริงเหรอ คือจริงมันมีข่าว ไม่มีหรอก เมื่อวานที่เขาเอากล้วยเอาเก้ยถือกันในสภา
ใช่มันมีข่าวลือว่าเนี่ยแค่เปิดอภิปรายวันแรกเนี่ยก็
อุ้ยกล้วยกล้วยเยอะแล้วนะเออเขาว่าแบบนั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจไหมว่ากล้วยคืออะไร
ก็คือ เขาก็พูดแต่เหมือนกล้วยก็คือเงินนั่นแหละ
เออใช่คือเขาเปรียบเทียบเหมือนแบบลิงที่แบบชอบกินกล้วย
เหมือนพอแบบให้กล้วยไปปุ๊บก็พร้อมที่จะทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยเพราะว่าได้ของที่ชอบอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกเป็นแบบ
เป็นกล้วยบ้างสอสอลิงบ้างอะไรอย่างนี้
หรือแม้กระทั่งเมื่อวานนี้โอ้โหยิ่งกว่าละคร
สสหนองคายเห็นไหมออกมาพูดเกี่ยวกับ ครอบครัวของรัฐมนตรีดีอี
ปรายครั้งนี้อะมาตั้งแต่เป็น teaser ใช่ป่ะคะมี teaser ปล่อยออกมา
จากฝ่ายค้านมีโปสเตอร์ด้วยใช่ไหม แต่เขาก็บอกกันอย่างนี้ ฝ่ายค้านดูฟอร์มตก จริงเหรอคะ จริงเหรอ อะอันนี้พูดตรงๆมีเมื่อวานเนี่ยถ้าสมมติก็บอกดูกันฝ่ายค้านน้ำเยอะไปหรือเปล่า อืมหรือเพราะมีใครไม่อยู่ เรื่อง

บางคนเราก็ต้องพูดเป็นกลางอะเนาะ

เหมือนเขาบอกคราวนี้ฝ่ายค้านอะ

โอเควันนี้เราอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย

หรืออะไรตู้มตู้มตู้มตู้มไปสิ
มันไม่เกี่ยวนี้ที่จะต้องไปเอาปัญหาครอบครัวเข้ามาเกี่ยว

แต่อย่างคุณพลเอกประวิทย์เนี่ยเขาก็ตอบชัดเจน

ผมยังไม่รู้เลยเขาปฏิวัติกันตอนไหน

ฏิวัติมันคือการการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอะค่ะแต่รัฐประหาร
มันคือการเหมือนแบบเข้าควบรวมอำนาจของรัฐ
ของทหารเดี๋ยวอันนี้ต้องต้องต้องสลับใช้คำเพราะว่าปฏิวัติมันมันรุนแรงกว่านั้นมันคือการ

ยกมือเลยตอบรับเลยว่าเขาอืม
จริงต้องบอกว่าอภิปรายรอบนี้เนี่ย
พลเอกประยุทธ์ค่อนข้างคอนโทรอารมณ์ได้
เขาบอกเขารู้ว่าทุกคนพยายามจะยั่วให้แกเกิด ให้โมโห
ผมจะไม่โกรธ ผมจะไม่โกรธ วันแรกปกติฉันตื่น เออเขาดูอารมณ์ดี อืม พูดตั้งแต่วันแรกเลย
ปุ๊บฉันเปิดปุ๊บอย่างน้อยหลับตาฟังก็ยังดีอะ เออต่อไปนี้วลีแบบโวยวายทุ่ม
โพเดียมอะไรพูดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเขาใจเย็นลงมาก พรุ่งนี้ลงคะแนนแล้วเพราะวันนี้น่าจะเป็นอีกสิบสามชั่วโมง
ค่ะใช่ค่ะคือวันนี้นักข่าวก็ไปดักรอพลเอกประยุทธ์
ก่อนที่จะเข้าอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหม
ก็อยากจะถามหลายคำถามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครบวาระแปดปีสิงหาคมนี้ท่านนายกว่ายังไง
แล้วก็ถามเห็นบอกว่าเพิ่งไปพบกับสมเด็จพระสังฆราชมา
ก็ถามว่าเออท่านอวยพรประชาชนอะไรบ้างไหม
พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย

ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเรื่องว่าแล้วเรื่องครบวาระแปดปี
ตกลงนายกยังไงสิงหาคมนี้แล้วนะ
นายกโบกมือไม่ตอบ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามเป็นคนมีความพยายาม
พยายามถามย้ำยังไงคะเออคือมันไม่ได้มีสำนักข่าวเดียวไง

นายกก็เลยบอกแค่ว่าฟังพระสวดนะ แม่ ฟัง ฟังพระสวดนะ นายกว่าอย่างนี้แล้วก็เข้าร่วมประชุมสภานะคะ

ถามว่ากังวลเรื่องเสียงโหวตนอกสภาไหม นาย อืม

แล้วก็ถามอีกว่าแล้วถ้าได้รับเสียงโหวตภาคประชาชนไม่เท่ากับทางสภาจะทำยังไง
นายกก็เลยบอกว่าไปฟังการชี้แจงเอาก็แล้วกัน
คือ เมื่อวาน เมื่อวานนี้ต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็ ถามอีกเออ
คือเมื่อวานนี้มีคนเข้ามาผู้ชุมนุมส่วนหนึ่ง
เขาเรียกว่าโหวตนอกสภา
ปรากฏว่าเมื่อวานพายุเข้าฝนตกสอสอทุกคนก็เลยบอกประธานบอกประธาน
ยังไงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็อยู่ด้านนอก
ประธานช่วยไปเอาแบบพ่อแม่พี่น้องผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาได้ไหม
เพราะว่าตึกรัฐสภาก็เป็นของเขาเหมือนกันเพราะเขาเสียภาษีถูกต้องไหมคะ
ในที่สุดก็เป็นการเอาผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาอยู่บนหนึ่งข้างในหนึ่งในร่มไม่โดนฝน
แต่มันดีนะเออแต่มินว่าคือหมายถึงว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดี
ที่เราไม่ได้มีการทำทำอะไรรุนแรงต่อกันแล้วเราก็เปิดพื้นที่

ถึงแม้ว่าโอเคโหวตนอกสภาถามว่ามันมีผลไหม

มันมีผลทางจิตใจและความรู้สึก
แต่มันไม่ได้มีผลทางการเมืองที่ว่ามันจะตัดสินอะไรได้
แต่มันก็ทำให้ถือเป็นการเปิดกว้างให้คนได้ใช้สิทธิ
ได้แสดงออกอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะคะ

บอกว่าคุณอมรรัฐไปพูดถึงนายกแล้วนายกเขาก็สวนกลับน่ะ
ให้ระวังหน่อยให้ระวังคำพูดหน่อยหรืออะไรอย่างนี้ไง
แต่นายกนายกตั้งแต่เนี่ยสามวันมาเนี้ยก็
ก็สวนกลับแบบนิ่มแต่ถึงใจอยู่เหมือนกันนะ
อาจจะฟังพระสวดไง

อะไรที่ฟังฟังมาทั้งวันก็คืออาจจะแบบ
องฟังบ้างนะ เขาก็บอกว่าเนี่ยบิ๊ก
ไม่ฟังเขาบอกว่าคือคุณอมรรัฐ ฟังพระสวดแม่

ก็วันนี้ไงก็มีคนไปจับนะ

มีใครติติงนายกในโซเชียลอ๋อนี่ไงนี่ไง

เขาก็ไปเจอกับรองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการของกองปราบนะคะ
เรื่องเกี่ยวกับพรบคอมตรวจสอบบัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์สองบัญชีคือ
เคสครั้งพิบูลเป็นอาจารย์ประจำคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
กับเฟซบุ๊คเพจตุ๊ดรีวิว
เขาบอกว่าเนี่ยนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก
ก็คือเป็นการร้องเรียนเรื่องของบัญชีผู้ใช้ทวิตเตอร์
ที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นในเชิงวิชาการ
ใช้คำพูดให้เกิดความเสียหายจากการหยิบยกการอภิปรายของนายกไปเขียน
แต่ไม่ได้เขียนติติงด้วยความสุจริตใจหรือเชิงวิชาการ
ก็เลยมาร้องเรียนบกปอทให้ตรวจสอบหน่อย
ว่าแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายพรบคอมมาตราสิบสี่ สิบห้า สิบหกไหม
แล้วก็ตอนนี้นายสนทิยาบอกว่าเขาเองก็ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกประเด็นนะ
ถ้ามีการอภิปรายอันไหนที่เป็นความเท็จ

เพราะการอภิปรายควรอยู่ในกรอบจริยธรรมและข้อเท็จจริง
อยากฝากบอกไปว่าเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมมันสำคัญในการอภิปราย
ทุกครั้งสภาผู้แทนจำเป็นต้องรักษาจริยธรรมและคุณธรรมเอาไว้ด้วย
ซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็รับเรื่องไว้แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะรายงานผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการนะคะ
วันนี้หลายคนก็ต้องไปติดตามกันดูนะฮะ

วันศุกร์ เอ๊ะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดป่ะคะวันนี้ ก่อนบวชได้ไหม
วันอะไรอะวันนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดอืมเออ

ต้องดูว่าวันนี้จบหรือเปล่านะฮะ

อันนี้ของไทยรัฐทีวีของเราทำนี่ถูกต้องไหมล่ะ

นะฮะว่าคุณสามารถโหวต ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย
เริ่มลงมติแต่ยี่สิบสองกรกฎาคม ก็คือ

นี่พี่อุ๋ยบอกว่าลงมติอะค่ะวันเสาร์อภิปรายจบวันศุกร์ไม่เกินเที่ยงคืน

มันเป็นไปได้ไหมที่เราสามารถโหวตโดยแบบปิดลับ

มันคล้ายว่าแบบรับเป็นเป็นการแบบไม่ต้องเปิดเผยอย่างเงี้
มันอาจจะได้เสียงจริงจากสอสอมากกว่าหรือเปล่าแม่ไม่ได้สิ

เสียบขนาดลงคะแนนเขายังนับกันได้เลย
แล้วถ้าเป็นความลับแบบนั้นประชาชนก็จะรู้สึกอีกว่า
อ้าวแล้วมันสุจริตไหม

ทีคนที่อยู่พักนี้อาจจะไม่ชอบก็ได้ไงแม่

เมื่อก่อนเขาเลือกนายเขาเขาเลือกประธานสภาแต่ละพักยังบอกอะไม่มีสิทธิ์ใช้ปากกาอื่นเลยนะ
ปากกา เพราะว่าปากกาอื่นปุ๊บแล้วจะรู้ว่าโหวตสวนหรือเปล่า
เดี๋ยวเป็นแบบมันไม่เหมือนกันกับคนอื่น

เพราะว่าไม่งั้นก็จะคือ แยก ถูก

ก็คือเอามติพักอะเหมือนประชาชนเลือกคุณมาก็เพราะพักนี้
ครั้งที่เราอภิปรายไม่วางใจ รัฐมนตรีตอนแรกอะเห็นไหมถึงเริ่มงูเห่า งูเห่ามันมี
เหมือนตอนลงคะแนนเสียงให้พระสันปาปาแล้วก็เป็นควันสีเอาอะไรอย่างนี้
นึกออกไหมก็คืออาจจะสมมุติของเพื่อไทยของก้าวไกลเป็นปากกานี้

ไปกากบาทผิดหรือเปล่า

เอ้า ไปค่ะคุณผู้ชมพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อ

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ใครเคยดูหมอดูออนไลน์กันบ้างคะ
ปรากฏว่าเรื่องนี้กลายเป็นแบบมันไม่เวิร์คไงพี่เพราะว่าคุณไปหลอกคนอื่น
หลอกให้เขาโอนเงินมาเพื่อจะแก้กรรม

อันนี้ก็คือหมอดูออนไลน์บัวนาคาค่ะ

หอบหลักฐานต่างมาขอความเป็นธรรม
ก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องปั้นดินเผาแห่งหนึ่ง

นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะก็ไป
นางสาวหนิงอันนี้เป็นนามสมมุตินะคะ
เขาเปิดเผยบอกว่าเริ่มแรกมีเพื่อนชักชวน

เข้าไปเล่นสนุกไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ
ครั้งแรกเสียค่าครูก่อนเพื่อดูดวงนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับได้
เขาก็เลยโอนเงินเข้าไปให้เลยเพื่อเป็นค่าดูดวง
ซึ่งหมอบัวนาคาเขาก็จะใช้ไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็อุปกรณ์ในการทำนาย
โดยจะทำในในสามประเด็นประกอบด้วยหนึ่งเนี่ยคือคนในครอบครัวจะมีเคราะห์หรือเสียชีวิต
คู่รักจะนอกใจแล้วก็ข้อสามปิดกรรมการทำแท้ง
เขาบอกครั้งแรกที่เข้าไปดูก็เนี่ยไง สามหมวดสามหมวด หมอดูกับทำแท้งนี่มันเป็นอะไรกันนักหนาวะสามหมวดนะคะ
ทีนี้ในครั้งแรกเขาบอกเขาเข้าไปดูดวงเนี่ยเขาก็ทำนายบอกว่าคนในครอบครัวเนี่ยจะมีเคราะห์
เกิดการเจ็บป่วยถึงขั้นมีการต้องผ่าตัด
ซึ่งก็ไปตรงพอดีกับคุณพ่อเขาที่มีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ปอดนะคะ
ก็ต้องเข้ารักษาตัวพอดีตัวคุณหญิงเองเขาก็เห็นว่าทำนายแม่นจริงมันตรงกันเป๊ะเลยอะ
ก็เลยสอบถามไปว่ามีวิธีแก้ไขยังไงก็ต้องแก้เนอะอ่า
ปรากฏว่าหมอบัวนาคารแนะนำให้ทำพิธีเอาเงินมานะคะ
อันนี้นำเงินมา แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ใส่พานบูชามาค่ะ
โดยส่งคาถาบทสวดมาให้แต่ตนเนี่ยก็ไม่ได้ทำตามแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไร
จนมาวันที่ยี่สิบพฤษภาคมตัวเองก็มีเรื่องทุกข์ใจกับคนในครอบครัว
ติดต่อกลับเข้าไปไปปรึกษานะคะ
โดยแจ้งว่าให้ทำพิธีสวดบูชาแก้กรรมซึ่งมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าดูดวงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็ค่าทำพิธีบูชาแก้กรรมอีก สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท

เขาบอกว่าโดยหลอกว่าต้องโอนเงินให้เขาเนี่ย สองแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
เพื่อใช้ประกอบพิธีเสร็จแล้วเนี่ยจะโอนคืน
เขาก็เลยตัดสินใจว่าโอนเงินไปให้ก็ได้
หลังจากนั้นก็ได้ติดต่อขอเงินคืนทีนี้พอขอเงินคืนปุ๊บ
กลายเป็นว่าเขาบ่ายเบียงอะค่ะบ่ายเบียงตลอดเลย
ก็เลยคิดแล้วว่าถูกโกงแน่นอนเข้าไปแจ้งความที่สพบางบัวทอง
จากนั้นทางบัวนาคาหมอดูออนไลน์เนี่ยก็ติดต่อทยอยโอนเงินให้มา
รวมแล้วเนี่ยค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
แต่ยอดมันยังเหลือค้างอยู่อีกแสนนึงอะค่ะ
มีความเสียหายกว่าสี่สิบล้านบาทนะคะ
ตัวเขาเองก็เลยจะพากลุ่มผู้เสียหายนัดหมายกันไว้แล้วแปดรายด้วยกัน
ที่ถูกหมอดูหมอดูออนไลน์บัวนาคานายนี้
หลอกเหยื่อให้โอนเงินไปแก้กรรม
แจ้งความที่กองปราบในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ
เนี่ยบางทีเราเราก็หลงเชื่อไปด้วยความที่เรากำลังทุกข์ใจ
พอเขาบอกให้ทำแต่อันนี้วิธีการโกง
คือใช้วิธีการบอกว่าโอนไปก่อนแล้วเดี๋ยวคืนไง

เพราะตอนแรกจ่ายค่าครู หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้า
แต่พอจะแก้กรรมกลายเป็นว่าหลักมันเป็นแสนนะ
แต่บอกว่าโอนไปก่อนเดี๋ยวคืน

เราต้องคิดเสมอว่ามันยากแล้ว

ไม่มีใครอยู่ดีเอาเงินไปเอ๊ะเอาไปหมุน

เหมือนขอเงินขอไปเช็คเงินก่อนได้ไหม
เดี๋ยวจะโอนคืนให้สุดท้ายก็ไม่ได้คืนอย่างนี้
คือถ้าเป็นเพื่อนแล้วพูดแบบนี้ว่า

หมายถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนเราที่สนิทกันอะไรอย่างนี้

มันก็นิดนึงเนี่ยเตือนกันไว้เหมือนกันเนาะ

นี่ก่อนได้ไหมเนาะ

เห็นกรตต้องให้เรียกเข้าไปชี้แจงข้อมูลเยอะไหมวันนี้

เขาถึงบอกว่าเวลา เห็นเพื่อนแชร์กันหลายคนในโซเชียลกันที่บอกว่า
มีเงินหกหลักปุ๊บสามเดือนหมดเลยไงแม่
บางทีภายในเวลาไม่กี่นาทีหมดเลยก็มี

มันเร็วมากนะมันไม่ใช่เหมือนแบบว่า

แต่นั่นก็คือมันไม่มีใครสามารถบอก
ถ้าสมมุติมันขึ้นหมดทุกวันมันก็ไม่มีคนจนสิโลกนี้
ใช่มันมันเหมือนกราฟมากกว่าเนอะ
มันคือมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงอะ
แต่แค่ว่าใครอยู่ในจังหวะที่ถูกใคร

ใครอ่านเป็น

ก็ต้องหาข้อมูลดีเนาะ

ต้องดูแบบระยะยาวบางทีบางอันไหนที่แบบว่าดูหวือหวามากมันก็จะมีความเสี่ยงสูงหน่อย
ขึ้นเร็วลงเร็วปุ๊บแต่บางอันอาจจะอยู่คงที่ค่อยขึ้นค่อยลง
แต่มันถือระยะยาวก็อยู่ที่เราว่าเราจะเลือกแบบไหน
ต้องไปหาความรู้ใช่ต้องหาความรู้กันไปด้วย
ใครกำลังหาแรงบันดาลใจดีในเรื่องของการทำธุรกิจ
พลาดไม่ได้กับงานนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
จัดขึ้นโดยบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
ของการทำธุรกิจนะฮะ
่งสร้างการเติบโตร่วมกัน
พบเวทีเสวนาจากกว่าห้าสิบผู้เชี่ยวชาญ

โชว์เคสธุรกิจจัดแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี
แล้วก็นวัตกรรมที่ดีต่อโลกแล้วก็สังคม
ซึ่งเขาบอกว่ามีดาราศิลปินแวะเวียนมาแจ
จ่ายความสุขตลอดทั้งสามวันด้วยนะคะ
แฟนคลับฟังกันให้ดีนี่เลยค่ะ
มีไบร์ทนรพัฒน์ตรีพรพัฒน์
ฟิล์มธนพัฒน์ตรงตรงกฤษกร
มีเหน่งสรรกระทิงขุนนรงพล
นวัดเออมินิคอนเสิร์ตก็นี่ค่ะ
นนทนนบิ๊กแอสฟีโต้งทูพี

ก็งานมีตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ

แล้วก็หลักฐานฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็ม

แม่แตงโมจะขายบ้านแล้วเหรอ อ๋อเหรอ
เอ้า เขาเพิ่งโอนบ้านไม่ใช่เหรอคะ

เขาบอก แต่แม่มีคอนโดแม่อยู่คอนโดเมื่อก่อน
จริงเหรอ ไม่ได้ติดตามเลยอะ
อะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวลองหาข่าวนี้เล่าให้ฟัง

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย

คนหนึ่งมารอบหนึ่งแล้วคือต้องผ่าตัดแปลงเพศแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่รอบนั้นผัวเปลี่ยนใจเพราะพิธีกรคนนั้นเป็นเพื่อนของนางเอกฮีสนิท
แต่มารอบเนี้ยเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าผัวกูจะฟ้องคนด่าเมียเขานะ จริงๆผัวใจดี
เอ้า พระเอกดังที่จะฟ้องคนที่ไปด่าภรรยาของเขาเนี่ย ขนาดเดียวกันก็มีหลายคน
คาดเดาพิธีกรทรานส์เจนเดอร์ที่ถูกฟ้องอะคือใคร โอ้อย่างฉันรอดแล้วเนาะ

ตั้งแต่ก่อนที่จะมีข่าวเวียแต่งงานอีก

แต่เขาไม่ได้ด่าภรรยาเขาเปล่า
มีคนไปบอกว่าหมายถึงลอนจอหรือเปล่า
คนก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อลอนจอเป็นผู้หญิงไม่ใช่สาวทราน

เพราะว่าเขาอายุแบบรุ่นราวคราวคุณแม่
เพราะจริงข่าวที่ออกมาตอนแรกบอกว่าข่าวลือ
จะไปฟ้องที่ไปว่าภรรยา
เป็นข่าวลือนะซึ่งจริงก็ยังไม่รู้ว่าแบบฟ้องหรือไม่
หรือเปล่า แต่ฉันว่าคนอย่างเวียมันไม่มา อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีบาง
บางคอมเมนต์ที่ก็จะบอกว่าบางทีอาจจะเงียบ
แต่ว่าหมายสารอาจจะไปถึงหน้าบ้านคุณเลยก็ได้นะอะไรอย่าง

เพราะเหมือนเห็นบอกว่าจริงตั้งแต่เขาแต่งงานอะ
เทรนด์ทวิตยังมีอยู่เนืองใช่ไหมคะ?

เขาแต่งงานแล้ว ใช่แต่งงานไปแล้วอะ ถูก
ไปดูคู่นี้ดีกว่าเรียกว่าหวานกันเลยทีเดียวคุณบอยปกรณ์นะคะ
กับคุณเฟย์เรียกว่ามันเป็นคลิปออกมาที่คุณบอยขับรถไปรับคุณเฟย์
แต่ว่าแต่งตัวเหมือนอยู่กันคนละประเทศเขาก็แซวกัน
คือคนโสดไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าคุณบอยปกรณ์เนี่ยขยันเสิร์ฟโมเมนต์จริง

ร้อนอากาศ คุณครับ ดูคือนิวยอร์ก แล้วดูตัวเอง ขอขอนิวยอร์ก
ดูชุดคุณ โอ้โห เออ ไปไหนครับ ไปยิ้ม แซว
คนนึงบอกนึกว่าอยู่ไปนิวยอร์กอีกคนนึงจะไปยิม
คือแคปชั่นเขาระบุว่าชุดคุณเขาออกมาทำเล็บประเทศไทยหนาวมากมั้ง
ด้านคุณเฟย์ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอ๋อไม่ชอบให้แต่งตัวมิดชิด

เขาจะไปออกกำลังกายจะไปยิมพอดี

ถึงเป็นคนที่ตั้งแต่รู้จักกับบอยมาคนนี้แหละ
บอยเปิดตัวมากที่สุดแล้ว

แต่หมายถึงว่าไม่เคยเห็นแบบเป็นข่าว

ที่มีข่าวมีประมาณสองสามคน

ตอนนั้นพี่บอยเขาต้องรอมั่นใจก่อนถึงจะบอกอะ

เขาเพิ่งมาบอกล่าสุดเองว่าเป็นแฟน

เห็นแล้วรู้สึกโลกสดใส

ดูแล้วน่ารักเขามีแฟนอะเออไปดูให้เขา
แค่รู้สึกว่า ไม่เขาก็ดูน่ารักกันดี ยังไงวะ
ไปดูน่ารักฉันดูไม่เป็นเธอ ดูยังไงน่ารักกัน เออจริง แม่ต้องจิตใจอ่อนโยนบ้าง
เหมือน หนูก็หนูก็ดู

สารแหน่ อยากรู้ว่ายัง

ไปดูพระเอกซุปตาคนนี้

มีแต่คนบอกว่าสนุกมากมาก
มากคือแล้วคือตอนนี้เนี่ยโอ้โหทะลุหนึ่งพันล้านเหรียญไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

ยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลยอะ

ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ สามพัน ล้านบาท
คือเล่นหนังเรื่องเดียวรวยยาว ยาวเลย

อย่างฝรั่งเขา พุ่งปรี๊ด เขาคิดเป็นแบบ
ใช่เขาต้องคิดทั้งหมดเขาต้องเขาต้องรวมอยู่แล้วเพราะว่า

ออนในประเทศนอกประเทศหรือว่าออนในแต่ละช่องทาง

อะไรอย่างนี้ในประเทศต่างประเทศก็ระยะเวลาด้วย
เรียกว่าหนึ่งปีสองปีแล้วแต่ดิวหกเดือนอะไรอย่างนี้
ละครอะ ถ่ายในเมืองไทยผมโอ้ถ่ายไปไม่ไม่รวยหรอกอะไร ค่ะ
แต่บางทีไปออนแอร์ต่างประเทศตัวนักแสดงเองก็ไม่ได้ได้เงินอะไรเพิ่มแล้วนะ
ถ้าสมมุติอย่างเงี้ย ดาราได้ แต่สมมติถ้าเกิดเราเราคุยไว้ตอนตอนต้นเขาจะยอมไหมแม่สมมติว่าถ้าเกิดไป
เมืองไทยก็ระดับหนึ่งแต่ปรากฏว่าโอ้โหอินโดซื้อญี่ปุ่นซื้อจีนซื้อ ทุก
กลายเป็นโอ้โห ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลย

เหมือนกับอะไรอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะ

ที่มาจากช่องสามมาเล่นที่เป็นมาเฟียมาเฟีย

ไม่ได้ไม่ได้ ไปต่างประเทศด้วยไหมคะ

ถึงบอกว่าจุดแข็งของประเทศไทยของเราคือซีรีส์วายนะ
แล้วก็เด็กยุคใหม่ที่เขาทำละครกันทุกวันนี้
เขาทำแบบไปเมืองนอกแล้วนะ

มวยไทยเนี่ยคือดังมากตอนนี้
มันตีแผ่เรื่องของวงการมวย

ใช่ต้องลองไปดูเรื่องของการล้มมวย
แม้กระทั่งแบบว่าเสียชีวิตจากการแบบว่าใช้อาชีพนี้

เน็ตฟิกก็ประสบปัญหา ขาลง ขาลงอยู่

หนึ่งที่เป็นเด็ก สิงหาคมต้องจ่ายเพิ่มมาคนละบ้านนะ ถูกต้อง

เรื่องหลายเรื่องลองไปติดตามอยู่บ้านนี้หนูได้ดูเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่หนูหยุดหนูไม่มีอะไรทำ

อยู่แต่บ้านไม่ได้ให้นอนเฉยค่ะพี่
แต่ว่าหมายถึงเราไม่ได้อยากออกไปข้างนอกไง
แต่ล่าสุดก็แซ่บนะไปออกกำลังกายแล้ว

ออกกำลังกายได้ใช่ไหมคะ ออกได้แต่ว่าต้องแบบว่า เบาๆหน่อย

แล้วก็ให้คุณหมอแบบบอกก่อนว่าไปได้หรือยัง

หายหน้ามืดหรือยังหายปวดหัวหรือยังก่อน
ถ้าร่างกายเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงมากพอ

ประมาณนึงช้าแต่มันออกไม่ได้เท่าเดิมอยู่แล้วพี่

มันมีน้องอยู่อะก็ยังไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ ฝนมันตกอยู่แล้ว
วันนี้เขาบอกจะหนักกว่าเดิมวันนี้ผู้ว่าเขาฝากบอกว่า

สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา